นั่นก็คือคดีล่าสัตว

ก็ต้องแบ่งการทำงานออกเป็นหลายภาคส่วน
ถ้าเราจะติดตามในคดีนี้
ตอนนี้เราก็ต้องขยายตัวแล้วเหมือนกัน

ก็ต้องดูการทำงานของทางด้านของ

กระทรวงทรัพย์ ชุดพญาเสือเอ่ยแล้วก็กองปราบเข้าทำงาน แล้วก็ในส่วน
ของกองบังคับการตำรวจปราบปราม ความ ผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติ สิ่ง แวดล้อม และก็ปปป ก็จะดูเรื่องของรับสินบนด้วย อันนี้คดีที่เกิดขึ้นในป่า ส่วนคดีที่ ความผิด เกี่ยวกับทรัพยากรทางธรรมชาติและสิ่ง แวดล้อมหรือว่าปทศ อืมค่ะ
แล้วก็รองอธิบดีกรมป่าไม้ก็เป็นคนดู
ก็คือดูเรื่องของผิดกฎหมายหรือไม่

ก็เลยต้องแยกแบบนี้จะได้ดูออกว่าคดีนี้จะต้องจับจ้องไปที่ด้านไหนบ้าง
ส่วนอีกหนึ่งส่วนก็คือเรื่องเกี่ยวกับที่ไปตรวจค้นบ้านของนายเปรมชัยตั้งแต่ช่วงแรกเลย
ที่ไปพบว่านายเปรมชัยเข้าป่าไปมีการล่าสัตว์เกิดขึ้น
แต่ทีนี้เขาอยากรู้ว่าที่บ้านยังมีอะไรอยู่หรือเปล่า
ทีนี้การตรวจค้นไปพบงาช้างนะคะจำนวนสองคู่ด้วยกันแบ่งเป็นสี่กิ่ง
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็อยากจะทราบว่างาช้างชุดนี้ ถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าในช่วง
ในช่วงของการตรวจค้นนี่นะคะเขาบอกว่าคนในบ้านเนี่ยบอกว่างาช้างมีเอกสารยืนยันถูกต้องตามกฎหมาย
แต่ไม่พบสติ๊กเกอร์ที่ได้รับการอนุญาตจากทางกรมอุทยาน
ก็เลยไม่แน่ใจว่าสรุปแล้วมันถูกต้องตามกฎหมายจริงหรือไม่
ซึ่งเรื่องนี้นะคะปทศพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้และเจ้าหน้าที่ด้านวิทยาศาสตร์เข้าไปตรวจ ดี เอ็น เอ งาช้าง
กิ่งสองคู่ที่ตรวจยึดได้จากบ้านของนายเปรมชัย
โดยนายปิ่นศักดิ์สุรัสวดี รองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเปิดเผย
บอกว่าได้รับการประสานจากตำรวจขอให้เข้าตรวจสอบงาช้างที่เกี่ยวข้องกับการลงทะเบียน
และการจดแจ้งรวมทั้งการตรวจ ดี เอ็น เอ ว่าถูกต้องหรือเปล่า
มีการตรวจงาช้างว่าเป็นงาช้างแอฟริกาหรือเป็นงาช้างจากเอเชียที่ต้องแบ่งการตรวจแบบนี้
เพราะว่าประเทศไทยได้กำหนดไว้ว่างาช้างที่ลงทะเบียนได้จะต้องเป็นงาช้างของเอเชียเท่านั้น
จะต้องไม่เป็นงาช้างที่นำเข้ามาจากต่างประเทศ
หากเป็นงาช้างประเภทอื่นถือว่าเข้าข่ายผิดกฎหมายในข้อหาครอบครองซากสัตว์ป่าคุ้มครองนะคะ
สำหรับการตรวจ งาช้างสี่กิ่งสองคู่นี้เจ้าหน้าที่บอกใช้เวลาประมาณสามสัปดาห์ค่ะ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

จริงๆทั้งประเทศเนี่ยมีการแจ้งให้มีการลงทะเบียนมากกว่า สี่หมื่น คู่ สี่หมื่น ชิ้น
อะไรอย่างเงี้ยครับครับเราก็จะตรวจสอบในกรณีที่เรามีเห็นความผิดปกติ
ก็เดี๋ยวในส่วนนี้เดี๋ยวรอรอการตรวจสอบดีกว่าครับ

ครับก็ถ้าเป็นถ้าเป็นตัวกิ่งงาช้าง
เขาจะมีการสกัดไอตัวเนื้อเยื่องาช้างนะครับที่อยู่ตรงฐานราก
เพื่อไม่ให้มีความเสียหายกับงาช้างครับ
อันนี้ก็ว่าด้วยเรื่องของงาช้างที่ตรวจพบที่บ้านของเจ้าสัวเปรมชัยนะฮะ
กลับมาว่ากันต่อด้วยเรื่องของเสือดำ
เพื่อที่จะนำชิ้นส่วนเนื้อและกระดูกที่ตรวจพบใกล้ริมน้ำในอุทยานสัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเร
สวนฝั่งตะวันตกมาตรวจสอบเพิ่มเติม
ก็ที่เมื่อวานหัวหน้าชัยวัดลิ้มลิขิตอักษร
แล้วก็เจ้าหน้าที่ป่าไม้พร้อมด้วยตำรวจการเนี่ยนะ
เขาไปดำน้ำเลยนะในลำห้วยเนี่ย
เพื่อจะดูเพื่อจะตรวจว่ามีชิ้นส่วนสัตว์มันจมน้ำอยู่หรือเปล่า

ซึ่งคาดว่าเป็นขาหลังของเสือดำ

แล้วก็ถูกแทะถูกคนแทะกินก่อนแล้วแล้วก็โยนทิ้งน้ำ

เพราะว่าซากสัตว์ทั้งหมดขาขวาของด้านหลังของเสือหายไป
เขาก็เลยจะต้องไปประกอบชิ้นส่วนให้มันครบทั้งตัว

อันนี้สองอย่างจะต้องเอาไปตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ
อกจากนี้การทำงานของปทศ.
ก็จะต้องทำกับร่วมกับกรมอุทยาน
ซึ่งกรมอุทยานเองเมื่อวานนี้นายชัยวัดลิ้มลิขิตอักษร
หัวหน้าชุดปฏิบัติการพญาเสือของกรมอุทยาน

ตรวจสภาพป่าแล้วก็ส่งหน่วยปฏิบัติการพิเศษ
ไปตรวจค้นพยานหลักฐานในคดียิงเสือดำ

หมายแรกก็คือพิสูจน์จุดตั้งกล้องดักถ่าย
ของสถานีวิจัยสัตว์ป่าเขานางรำ

ก็เลยอยากจะทราบว่าจุดนี้จุดที่เจอ
กับจุดที่มีการตั้งแคมป์ซึ่งไปเจอซากเสือดาว
ห่างกันมากเท่าไหร่ปรากฏออกมาว่าห่างกันแค่ร้อยเมตรเท่านั้นเองนะ
ก็จะต้องไปดูว่าสรุปแล้วเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่า
ส่วนจุดที่สองเรื่องที่สองก็คือแนววิถีกระสุน
ปืนลูกซองใช้ยิงเสือดำ
เป็นการค้นหาร่องรอยที่เป็นแนวเชื่อมโยง
ไปหาจุดที่สามารถยิงได้ว่าจริงแล้วยิงจากจุดไหน
ข้อสามคือค้นหากระดูกสะโพกขวาขาหลังของเสือดำ
ซึ่งตรวจพบเศษซากกระดูกและส่งไปตรวจสอบ

ข้อมูลทั้งสามส่วนจะเอามาเชื่อมโยงกัน
แล้วก็ส่งให้ทางตำรวจปทศในการดำเนินคดี

ค่ะ ฟังเสียงตำรวจปทศค่ะ
ในส่วนที่ทางปรสรับผิดชอบคือเรื่องงาช้าง
นะครับและอีกส่วนหนึ่งที่ทางทองประภูมิส่งมาก็คือเรื่องชิ้นเนื้อนะครับ
ซึ่งทางทางกองเนี่ยได้รับแล้วนะครับ
เราก็จะเริ่มเร่งดำเนินการในการตรวจเหมือนกันนะ

ก็เห็นบอกว่ามีเพิ่มแต่ว่ากำลังจัดส่งมาครับ

ท่านรองครับชิ้นเนื้อที่ว่านั่นคือชิ้นเนื้อของเสือดำที่อ้างว่าเป็นเสือดำตรงนั้นใช่ไหมครับเพื่อยืนยันว่าเป็นเสือดำจริงๆอันนี้คือส่งมาแล้ว ก็ต้องมาตรวจ

ส่วนที่พบเมื่อวานยังไม่ได้มีการส่งโรงพยาบาลนะครับ

จากการรวบรวมข้อมูลพยานหลักฐานในจุดที่เกิดเหตุแล้ว

เข้าไปในเขตนี้ได้ยังไงนะคะ
ตำรวจเตรียมเรียกนางสาวกาญจนานิตยะ
ผู้อำนวยการสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่าและพันธุ์

อดีตข้าราชการกรมอุทยานมาสอบปากคำเพิ่มเติม

พร้อมกันนี้มีรายงานบอกว่านายวิเทียนชินวงศ
หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนฝั่งตะวันตก

จะเข้าให้ปากคำเพิ่มเติมกับตำรวจปทศด้วย

นอกจากให้ข้อมูลกับปทศในการที่อนุญาต
ให้ชุดของเจ้าสัวเปรมชัยเข้าป่าแล้ว
ก็ยังต้องให้ปากคำกับทางด้านของปปด้วยนะ
ในเรื่องของการติดสินบนเจ้าหน้าที่
ที่เอาอะไรไปมอบให้ไปฉายนะคะ
ด้านของเรื่องที่ดินที่จังหวัดเลยกันบ้างฮะ
ซึ่งเป็นที่ดินของบริษัทที่มีชื่อของเจ้าสัวเปรมชัย

พลตำรวจเอกศีวราบรังสิพรามนกุล

ที่จังหวัดเลยเมื่อสองวันก่อนนะฮะ
ก็พูดถึงการส่งตัวนายเปรมชัยผลัดฟ้องในวันนี้
ว่าตามกำหนดนายเปรมชัยต้องมารายงานตัวต่อสาร

เนื่องจากครบ สิบสอง วัน หลังจากสารให้ประกันตัว
หากไม่มาตามนัดก็จะริบเงินประกัน
และจะขอสารอนุมัติหมายจับพร้อมกำชับไปยังด่านตรวจคนเข้าเมืองทุกด่าน
ให้เฝ้าระวังป้องกันการหลบหนีด้วยฮะฟังเสียงของรองผบตรฮะ ไม่มา ศาลคงริบเงินประกันออกหมายจับ ครับ ท่านประเมิน
เรื่องของการหลบหนีออกนอกประเทศเราก็อย่างที่บอกสั่งตมไปทุกด่านแล้วนะฮะ นะถ้าจะออกนอกประเทศก็ให้แจ้งพนักงานสอบสวนก่อน ตอนนี้เราพบความเคลื่อนไหวอะไรไหมครับท่านอย่างเปรมชัย ไม่มี ไม่มี เออนะครับก็เป็นเรื่องทางคดีนะครับ

รองพบตรก็ลงไปตรวจสอบพื้นที่แล้ว
และตอนนี้รองอธิบดีกรมป่าไม้เนี่ยนะครับ
นายอัธพลเจริญชันสา
ก็เป็นผู้ที่รับผิดชอบต่อในเรื่องของการตรวจสอบที่ดินที่จังหวัดเลยนะครับ
ก็ได้ลงพื้นที่กันไปด้วยนะฮะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่ด้วยเหมือนกัน

ไปสำรวจพื้นที่บ้านชัยชนะ
ซึ่งเป็นบ้านพักของนายแพทย์ชัยยุทธ์กรณสูตร

ซึ่งบ้านพักหลังนี้ถูกเจ้าหน้าที่ตรวจยึดไว้
บรรยากาศก็ค่อนข้างจะเงียบเหงาครับ
มีเพียงคนดูแลบ้านพักที่อยู่ห่างออกไปประมาณสิบเมตร
เช่นเดียวกับที่รังเย็นรีสอร์ทบนเนื้อที่ สิบเก้า ไร่ในอำเภอภูเรือจังหวัดเลย

พบบรรยากาศเงียบเหงาเช่นเดียวกัน

กำลังปลูกต้นไม้อยู่ภายในบ้านเท่านั้นนะครับ
ส่วนบ้านพักชัยชนะทรงสเปนสองหลัง

ก็ได้นำป้ายกระดาษตรวจยึด

สถานที่แห่งนี้ได้ตรวจยึดดำเนินคดี

พระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมปี สองพันห้าร้อย

สถานีตำรวจภูทรโคกงามจังหวัดเลย

สรุปแล้วตามพรบสามฉบับด้วยกัน
ใช่ถือว่าเป็นการตรวจยึดเรียบร้อยแล้ว
ผู้สื่อข่าวก็โอ้โหมองลอดกระจกเข้าไป

เข้าไปภายในบ้านพักผ่านประตูกระจกนี้
เฟอร์นิเจอร์ถูกคลุมด้วยผ้าสีขาว
จัดอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยหมดเลย
นี่เราก็พี่อย่าบังให้ขอดูข้างในหน่อย

ส่องเข้าไปข้างในก็เห็นอะไรยังเป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่นะครับ

ทีมข่าวของเราก็พยายามสอบถาม
ลุงนัทอายุหกสิบปีเป็นคนดูแลบ้านชัยชนะ

ลุงนัทบอกว่ามาทำงานเป็นคนดูแลบ้านแปดปีแล้ว
เห็นนายเปรมชัยมาพักที่นี่สองครั้งในแปดปีเนี่ยมาแค่สองครั้งเองนะ

แต่ครั้งสุดท้ายไม่แน่ใจว่าก่อนหรือหลังปีใหม่ที่ผ่านมา
ตอนนั้นเดินทางมาด้วยกันสามคน
มีนายเปรมชัยมีคนขับรถหนึ่งคนชื่อนายยง
หรือนายยงโดดเคลือ
และมากับอีกคนนึงเป็นแม่บ้าน

โดยจะพักภายในบ้านและจะไปนอนเล่มที่ริมลำห้วย

ไม่เคยออกไปล่าสัตว์หรือว่าเคยเห็นพกปืนแต่อย่างใดนะคะ
จากนั้นพอมาพักสองสามวันเสร็จแล้วเดินทางกลับ
ขณะเดียวกันจะมีเพียงคุณออน
ที่เป็นญาติของนายเปรมชัยมาพักบ้างเหมือนกัน สองถึงสาม วัน
ว่าครั้งสุดท้ายที่เจ้าสัวเปรมชัยเนี่ยแก
มาพักที่นี่เนี่ยเมื่อไหร่ครับแล้วมากันกี่คน ก็จำไม่ได้มาก็มาสามคนแต่ตอนมาจำไม่ได้ อืม ประประมาณช่วงไหนครับ มาเดือนไหนจำไม่ได้มันเป็นช่วงหลังปีใหม่หรือ ประมาณนี้แหละครับ ครับแล้วคนขับนี่ใช่อ่า คน
เดียวกับที่โดนจับที่กาญจนบุรี

ก็เห็นแม่บ้านเขาเรียกว่าพี่ยงพี่ยง
จากคุณเปรมชัยแล้วเนี่ย เห็นลุงนัทบอกว่า
จะมีใครมานะที่มาพักเดือนละครั้ง

แล้วมามาพักครั้งหนึ่งนี้กี่วันครับ

ผู้สื่อข่าวก็เดินรอบไปตรวจอีกหนึ่งจุด
ก็คือภูรัวภูเรือวโนทยาน

มีคนงานทำงานตามปกติทำงานกันไม่กี่คนเอง
มีปั๊มน้ำมันมีถังน้ำมันขนาดสองหมื่นลิตรจำนวนสองถัง
อยู่ข้างเพลิงเก็บน้ำมันเครื่อง
โดยไม่ทราบว่ามีการขออนุญาตเก็บเชื้อเพลิงหรือเปล่านะคะ
ทีนี้พอขาผ่านเข้าประตูป้อมยามออกไป
จะมีเจ้าหน้าที่คอยจดทะเบียนรถที่เข้าที่ออกตลอดเวลา
ส่วนอีกหนึ่งกรณีกรณีสนามบิน
ซึ่งเขาระบุว่ารันเวย์ยาวเป็นสิบกิโลเมตรนะ
ผู้สื่อข่าวไปถามคนงานคนหนึ่งบอกว่า
สนามบินหลังชาโต้เดินเลย
ซึ่งเป็นโรงงานผลิตวายอยู่ที่บ้านแก่งแล่น
ตำบลร่องจิกอำเภอภูเรือ
จุดนี้สร้างมาแล้วกว่า ยี่สิบ ปี
สมัยที่บีดาของนายเปรมชัยยังมีชีวิตอยู่
ส่วนการขอสร้างคาดว่ามีการขอสร้างสนามบินอย่างถูกต้อง
ตามกรมการบินพลเรือนกำหนด
และจะมีเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสนามบินทุกปีเลย
กระทั่งกว่า สิบ ปีที่แล้ว มีการยกเลิกใช้สนามบินไป
โดยมีการยกเลิกอย่างถูกต้องเช่น
ยวกับช่วงของการขออนุญาต เมื่อวานรองอธิบดีกรมป่าไม้ก็ขึ้นฮอบินสำรวจเลยนะฮะพื้นที่สนามบินตรงนี้นะครับแล้วก็บอกว่าพื้นที่สนามบินเนี่ยน่าจะมีเอกสารสิทธิ์

แต่ตอนนี้ก็ต้องไปตรวจสอบกับทางกระทรวงคมนาคมด้วยนะครับ
ทางด้านของรองพบตรพลตำรวจเอกศีวรา
ก็บอกว่าตอนนี้เรื่องที่ดินหกพันกว่าไร่
เจ้าหน้าที่ดำเนินการยึดคืนโดยการปิดป้ายไว้แล้ว
ส่วนจะมีพื้นที่อื่นกระทำความผิดอีกหรือไม่

ขณะนี้มีการแจ้งดำเนินคดีกับบริษัท
สำหรับนายเปรมชัยแม้จะมีอาชีพเป็นกรรมการบริษัท

ยังไม่มีหลักฐานพอที่จะร้องทุกข์ได้นะครับ
แต่ก็ได้กำชับเจ้าหน้าที่ให้แจ้งปปง
เข้าตรวจสอบเส้นทางด้านการเงินแล้วนะครับ
นึกภาพพื้นที่นะคะพื้นที่มีทั้งหมด หกพันสองร้อย กว่าไร่

ทีนี้เขาก็แบ่งเป็นจุดแบ่งเป็นแปลง
เจ้าหน้าที่ก็ต้องสำรวจในแต่ละแปลง
ว่าขออนุญาตจดทะเบียนถูกต้องหรือเปล่า
ในแต่ละแปลงไม่เหมือนกันนะคะ